เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุระทึกกลางกรุงที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อมีเหตุการณ์ที่เป็นเพลิงไหม้หอพักกลางกรุงย่านรัชเทวีนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยหนีตายกันอลละหมานครับ
ที่สุดแล้วมีผู้เสียชีวิตไปสามศพด้วยกัน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เกิดเหตุสลดไม่มีใครคาดคิดช่วงกลางดึก กรณีเพลิงไหม้หอพักอาคารราชเทวีอพาร์ตเมนต์ย่านราชเทวี ซึ่งหลังเพลิงไหม้พบผู้เสียชีวิตถึงสามราย บาดเจ็บอีกนับร้อย ทีมกู้ภัยพยายามช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในตัวอาคารแบบ
สุดความสามารถ พร้อมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ด้านบน ก้มลงต่ำและนำผ้าชุบน้ำมาปิดจมูก เพื่อป้องกันควันที่เกิดขึ้น
จากนั้นให้ออกมาทางริมระเบียงเพื่อหาอากาศหายใจ
ตรงนี้การมีสติถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าไม่ปฏิบัติตามอาจเกิดเรื่องเศร้า
มีผู้เสียชีวิตมากกว่าสามรายแน่นอน
ส่วนเหตุการณ์ไฟไหม้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

พอรู้ตัวอีกทีก็พบมีควันพวยพุ่งเข้ามาในห้อง
เจ้าหน้าที่รัฐผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้มากว่าเจ็ดปี

พร้อมระบุว่าเหตุเกิดประมาณตีสามระหว่างนอนอยู่ในห้องพัก
ก็ได้ยินเสียงคนเออะโวยวายไม่คิดว่าเป็นไฟไหม้
กระทั่งมีคนร้องว่าช่วยด้วยจึงพยายามเปิดประตู
แต่เนื่องจากประตูร้อนมากจึงไม่สามารถออกไปได้
ต้องทุบช่องเล็กด้านล่างแล้วลอดออกมาโดยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตอนแรกผมก็นอนอยู่ประมาณสักตีสองครึ่งถึงตีสามเนี่ยฮะ
มันก็มีเสียงคนโวยวายออกมาตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นคนทะเลาะอะไรกัน
ก็เลยไม่ได้เปิดประตูออกไป ประมาณ สักสิบนาทีได้ฮะ
ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่าเป็นเรื่องอะไรปกตินึกว่ามีอะไรทะเลาะอะไรกัน
แต่พอควันเยอะขึ้นมาก็ต้องหาทางออกไปอยู่ตรงระเบียงแทน
จนรอไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนมาเคาะประตู
เราถึงพยายามแหวกแหวกทางแล้วก็เดินไปเคาะประตูซ้ำ
พอดีประตูที่ห้องเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโดนความร้อนแล้วมันเปิดออกไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเหมือนกับว่าใช้ค้อนทุบตรงช่องระบายอากาศตรงข้างประตูข้างล่าง

สำหรับอาคารหลังนี้เป็นอาคารสูง สิบสาม ชั้น
เปิดเป็นที่พักอาศัยลักษณะหอพัก
โดยบริเวณชั้นหนึ่งเป็นอาคารสำนักงานและร้านค้า
ชั้นสองถึงชั้นสิบสามเป็นห้องพัก
จำนวนชั้นละ ยี่สิบ ห้อง รวม สองร้อยสี่สิบ ห้อง
ส่วนชั้น สิบสี่ เป็นชั้นดาดฟ้า
อาคารแห่งนี้ขออนุญาตก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นการวางระบบความปลอดภัยอย่างถูกต้อง
แต่เนื่องจากอาคารสร้างก่อนการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสาม

ทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยหรือระบบการควบคุมเพลิงไม่สมบูรณ์
อย่างไรก็ตามได้มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด มาควบคุม
โดยอาคารนี้ได้จัดทำบันไดหนีไฟบันไดลิง
สายน้ำควบคุมเพลิงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ภายหลังจากเกิดเหตุก็ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เพื่อจัดหาที่พักพิงและเยียวยา
รวมถึงให้ผู้เสียหายมาแสดงตัวตน
เพื่อเข้าตรวจสอบทรัพย์สินภายในอาคาร
เบื้องต้นมีผู้เสียหายมาลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน ขณะที่นายธเนศวีรศิริ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยภายหลังเข้าตรวจสอบอาคารพบว่า
เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กคาดว่าจุดต้นเพลิงอยู่ที่บริเวณช่องชาร์ป
หรือช่องเก็บสายไฟชั้น ห้า ของอาคาร เนื่องจากพบควันไฟขึ้นไปที่พื้นตั้งแต่ชั้น หก ขึ้นไป
เบื้องต้นได้ตรวจสอบเรื่องการรับน้ำหนักและโครงสร้างว่าจะสามารถใช้อาคารต่อได้อีกหรือไม่
คาดว่าต้องใช้ระยะเวลาตรวจสอบประมาณหนึ่งเดือน สำหรับอาคารที่มีลักษณะนี้ในเขตราชเทวี
มีจำนวน สามร้อยสิบสี่ อาคาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ผู้ประกอบการทุกราย
ส่งหนังสือการตรวจสอบการป้องกันอัคคีภัยมาที่สำนักงานเขตราชเทวีแล้ว
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน